ท่านผู้ชมครับมาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่อ่างทองนะฮะ
มีคนที่ถูกยิงบาดเจ็บสองคน
ซึ่งผู้ที่ยิงเนี่ยก็เป็นตำรวจ

เพราะว่าสองคนนี้ก่อเหตุคือยิงปืนขึ้นฟ้า
เพราะว่ามีเรื่องทะเลาะวิวาสนะ
แล้วพอเจ้าหน้าที่จะไประงับเหตุ
ก็มีการขับรถหนีแล้วก็ยิงใส่เจ้าหน้าที่อีกนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางดึกคืนที่ผ่านมา
ในท้องที่ของตำรวจสพวิเศษชายชาญที่จังหวัดอ่างทองนะฮะ
ทางตำรวจกับกู้ภัยก็ไปตรวจสอบเหตุยิงกันในพื้นที่หมู่๔

ที่เกิดเหตุมีคนบาดเจ็บสองคนนะครับ
คนหนึ่งก็เป็นผู้หญิงอายุยี่สิบหกปี
ชื่อว่านางสาวดาราการนันภัย
บาดเจ็บเอ็นข้อเท้าขวาขาดนิ้วโป้งเท้าด้านขวาหัก
อีกคนนึงชื่อว่านายนัทธพงศ์วันดี
บาดเจ็บถูกยิงที่บริเวณสะโพกขวา
ก็นอนเจ็บกันอยู่กลางถนนนะฮะก็

นอกจากรถจักรยานยนต์ของผู้เจ็บทั้งสองคนที่ล้มอยู่แล้วเนี่ย
มีรถยนต์ฮอนด้าสีขาวไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน

กระจกนี่แบบมีร่องรอยถูกกระสุนปืนยิงใส่อยู่ห้านัดด้วยกัน
แล้วก็มีตำรวจสองนายนะฮะที่ยืนอยู่ในที่เกิดเหตุนะครับ
คือดาบตำรวจณทัศน์ธัญกิจ
เป็นผบหมู่กองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
อีกนายหนึ่งคือสิบตำรวจรีกรธวัฒน์บุตโต
เป็นพบหมู่ป้องกันปราบปรามสพสามโก้
คือทางสิบตำรวจรีกรธวัฒน์เป็นคนขับรถคันนี้
ก็บอกว่าเขาต้องระงับเหตุกัน
ผู้บาดเจ็บทั้งสองคนยิงปืนขึ้นฟ้าแล้วก็ยิงปืนใส่
ส่วนชาวบ้านที่อยู่ในจุดเกิดเหตุนะครับให้ปากคำกับพนักงานสอบสวน
สพวิเศษชายชาญบอกว่าเมื่อคืนนี้ตอนนั้นกำลังนอนหลับอยู่นะครับ
ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหลายนัดออกมาดูพบว่า
มีผู้หญิงบาดเจ็บมาขอความช่วยเหลืออ้างว่าถูกรถเก๋งขับไล่ชนจนบาดเจ็บ
ก็เลยให้ลูกสาวเนี่ยโทรแจ้งตำรวจในท้องที่

ก็จากคำบอกเล่าแล้วก็การสอบสวนต่างนะครับ
เราทำเป็นภาพกราฟิกจำลองเหตุการณ์นะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะฮะสำหรับคดีนี้นะครับ
ท่านผู้ชมครับตำรวจสพวิเศษชายชาญสอบสวนจนทราบว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
นายนัทพงศ์ที่ถูกยิงบาดเจ็บกับนางสาวดาราการที่บาดเจ็บด้วยกันเนี่ยนะครับ
ไปร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้หญิงคนหนึ่ง
แล้วทีนี้ก็ยิงปืนขึ้นฟ้าสองนัดด้วยเพื่อข่มขู่คู่กรณี
แล้วพากันขี่รถจักรยานยนต์หลบหนี นายนัทพงศ์เป็นคนนั่งซ้อนท้าย
ระหว่างนั้นดาบตำรวจณทัศน์กับสิบตำรวจรีกรธวัฒน์
ขับรถยนต์ออกตรวจพื้นที่พอดีแล้วก็เห็นเหตุการณ์พอดี
ก็เลยขับรถไล่ตามเรียกให้หยุดรถแสดงตัวเพื่อขอตรวจค้นแต่ทั้งคู่ไม่หยุดนะฮะ
นายนัทพงศ์ที่นั่งซ้อนท้ายยังชักปืนยิงใส่หน้ารถของชุดสืบสวนไปห้านัด
เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องใช้ปืนยิงสวนออกไป
กระสุนเนี่ยถูกที่บริเวณสะโพกด้านขวาของนายนัทพงศ์จนบาดเจ็บ
แล้วรถก็ล้มลงนะครับก็เลยทำให้นางสาว ดาราการเนี่ยก็บาดเจ็บไปด้วยนะครับ
รถก็เสียหลักล้มลงจนสามารถควบคุมตัวทั้งสองเอาไว้ได้
ส่วนตำรวจทั้งสองนายไม่ได้รับบาดเจ็บนะฮะ
หลังเกิดเหตุเมื่อมีชาวบ้านแจ้งไปยังสพวิเศษชายชาญ
ก็เลยออกมาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
ร้อยตำรวจเอกชยุทธ์แสงมณีรองสารวัตรสอบสวนสพวิเศษชายชาญบอกว่า
ตอนนี้แจ้งข้อกล่าวหานายนัทพงศ์ก็คือเรื่องของการ
มีอาวุธปืนไว้ในความครอบครองโดยไม่รับอนุญาต
เรื่องของพกพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
ยิงปืนในที่ชุมชนต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงาน
แล้วก็พยายามฆ่าเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่
แต่เพื่อความเป็นธรรม ก็จะมีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบสวน
หาข้อเท็จจริงกรณีตำรวจสืบสวนทั้งสองนาย
ว่าการมาทำหน้าที่ตรงนี้มาทำแบบไหนอะไรยังไง

ก็ต้องมีโทษทางวินัยกับอาญาตามขั้นตอนต่อไปเหมือนกัน